คือต้องย้ำเตือนกันว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองของเด็กเนี่ย

เราพยายามตามหานะครับเพราะว่าเป็นห่วงน้องคนนี้
มีการแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์นะครับ
เด็กคนนี้อายุประมาณสามขวบ
คาดว่าคนที่เป็นแม่ซึ่งกินเหล้าเอาเหล้าให้ลูกกินด้วยนะแล้วเด็ก

ใช่ค่ะแล้วก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงในคลิปนะคะ
ว่าก้มสีก้มสีให้ก้มอาเจียน

เพราะเขาบอกว่าเป็นวงเล่าที่แม่เนี่ย

นี่ฮะแต่คลิปเนี่ยมันมีเท่านี้
ใช่ค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ย
ถูกผู้ใหญ่

กินข้าวกินอาหารเข้าไปอันนี้ก็ไม่รู้
นะฮะท่านผู้ชมครับแต่ว่าคนที่เขา
โพสต์เนี่ยแล้วก็มี

คนเป็นพ่อนะคนเป็นพ่อเนี่ยเขาบอกว่า

ฟ้องร้องนะแล้วก็

นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เป็น
เด็กประมาณสามขวบนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะครับ

เป็นของหญิงสาวคนหนึ่ง

จะเหมือนในคลิปเลยอยู่ที่ตำบลแก่ใหญ่

เราตามไปนะฮะแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนบ้านนะ

คุณฟ้าเนี่ยเขาไปนั่งดื่มกินเป็นประจำ

ดื่มกินอะไรต่างบ้างเหล้าบ้างเบียร์บ้าง

ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

นั่นแหละนะครับแต่ว่าวันเกิดเหตุ

มั้งตรงที่ดื่มที่ร้านมั้ง แล้วก็จะให้ลูกเขากินเอ่อ
กินเหล้า กินเหล้าด้วยไหม ไม่เคยเห็นเลย ลูกเขาก็จะเล่นอยู่กับแม่ในระหว่างกินเหล้าใช่ไหมฮะ เล่นตลอด

ของเด็กอายุสามขวบในคลิปนะฮะ

เขาทำงานอยู่กรุงเทพก็เลิกกันไป
กับแม่ของเด็กแล้วปกติ

ทวดทุกวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
จะไปเรียนหนังสือจะไปอยู่บ้านตาอีกตะบนนึง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่า

เพราะว่าแม่เด็กเนี่ยมีอาชีพรับจ้างนะ

ไปไหนต้องใช้ไม้เท้าคลำทางตลอด

นี่คุณทวดบอกอย่างนี้นะฮะ ค่ะ

ก็หวังว่าจะเป็นแค่สำลักอาหารอะไรก็แล้วกัน

ไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องที่จะมาหัวเราะกันตามในคลิปด้วยนะคะ
ที่มีเสียงหัวเราะของผู้หญิงด้วยค่ะ